มุกดาหารถึงกับช็อกเลยนะคะเพราะว่ามีคุณป้าท่านหนึ่งเห็นบินค่าไฟแล้วเป็นลมได้คงเป็นตรงนั้นเลยค่ะ
ค่าไฟพุ่งประมาณเกือบเจ็ดพันกว่าบาทอะ
ซึ่งเขาบอกปกติป้าจ่ายอยู่เดือนละหกร้อย มันพุ่งขึ้นไปเจ็ดพันได้ยังไง
คุณป้าแสงทวีนะคะแกเป็นชาวบ้านอำเภอเมืองมุกดาหารแกบอกโอ้โหป้าไม่รู้จะทำยังไงดูยอดดูยอด

บาทป้าจะเอาที่ไหนไปจ่าย
ปกติมันหกร้อยกว่าบาท แล้วมันไปทะลุทะลวงมาจากไหนขนาดนี้ไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิต
แปลกใจมาก บ้านป้านะ มีเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่ถึง สิบ ชิ้น หม้อหุงข้าว หนึ่ง ตู้เย็น หนึ่ง พัดลม สอง ทีวี หนึ่ง หมดแล้วครับ
นี่พอได้บินมาป้าจะเอาที่ไหนไปจ่ายอะสุดท้ายต้องทำยังไงรู้ไหมคะ

ให้เจ้าหน้าที่มายกมิเตอร์ไฟฟ้าไปป้าแกบอกเจ้าหน้าที่ช่วยมาตรวจสอบให้ป้าหน่อยได้ไหม
คือจากเครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านี้แล้วบ้านป้าเนี่ยเจ้าหน้าที่ไม่เอกใจกันบ้างเหรอว่ามันพุ่งไปที่ หกพันแปดร้อย ได้ยังไง
อยากให้ซอยเหลือนี่แหล้ว มันบ่มีเงินสิจ่ายค่าไฟเลย

หกร้อย อืม

คือคุณป้าแสงทวีแกยังบอกด้วยนะคะว่าได้ถามเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเพื่อขอมิเตอร์ไฟฟ้าคืน
เจ้าหน้าที่ก็ปริณีประนอมแล้วก็บอกว่าป้าผ่อนจ่ายละกันเดือนละพันหกร้อยเอ่อพันหกร้อยยี่สิบบาท

เดือนเดือนหนึ่งทุกวันนี้นี่ต้องผ่อนค่าไฟเดือนพฤษภากับค่าไฟประจำเดือนปัจจุบันเนี่ยตกเดือนละกว่า สองพัน บาท
บอกไม่รู้จะจ่ายยังไงเหมือนกันเพราะว่าวันเนี่ยมีรายได้วันละสองร้อยมั่งสามร้อยมั่ง

ก็บอกปกติทุกอย่างป้าแกบอกว่าอยากให้เจ้าหน้าที่ชี้แจงให้ชัดหน่อย
ว่าถ้าปกติมันพุ่งจากหกร้อยไปเกือบเจ็ดพันได้ยังไง
นี่เมื่อเช้านะคะคุณป้าแกก็ได้เข้าพบกับนายสุรศักดิ์บุญโสดา
รองผู้จัดการการไฟฟ้ามุกดาหารนายสุรศักดิ์บอกว่า
พอรู้เรื่องก็ส่งทีมไปตรวจสอบในส่วนของการไฟฟ้าแล้ว
ทุกอย่างมันปกติไม่มีอะไรผิดพลาดจริง
แต่ในส่วนของผู้ใช้ไฟฟ้าเนี่ยคุณป้าต้องลองกลับไปตรวจสอบแล้วล่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสายไฟฟ้าจากมิเตอร์เข้าบ้าน
หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านว่ามันมีไฟรั่วหรือว่าไฟฟ้าลงกราว

แล้วเดี๋ยวเรามาสรุปสาเหตุและหาแนวทางการแก้ไขอีกครั้ง

น่าจะต้องให้ผู้เชี่ยวชาญไปช่วยตรวจสอบหรือเปล่า
ว่าสายไฟมันรั่วไหมหรือมันมีอะไรนะมีอะไรลงกราวนะ
ไฟฟ้าลงกราวทำให้มิเตอร์หมุนตลอดไหม

คงไม่รู้ว่าต้องตรวจยังไงว่าสายไฟรั่วหรือเปล่า

ก็คือจริงแล้วในส่วนของผู้ใช้ไฟฟ้าที่บอกให้ตรวจสอบเองเนี่ย

เออแล้วมันโดดขึ้นมายังไงใช่ไหม มัน